เกี่ยวกับเรื่องสัตว์แต่ว่าเรื่องสัตว์นี่คือสัตว์เลี้ยงค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานเป็นประเด็นร้อนจริงคุณทัศนัย
เรื่องน้องหมาน้องแมวที่บอกว่าจะต้องไปขึ้นทะเบียน

ถ้าเกิดไม่ไปขึ้นทะเบียนเจ้าของโดน สองหมื่นห้าพัน บาท
ผมก็หวั่นผมเลี้ยสุนัขคุณน้ำแข็งเลี้ยแมว

คุณเลี้ยงตัวเดียวสมมุติเกิดต้องจ่าย สี่ร้อยห้าสิบ บาท

หรือว่าตลอดอายุของสัตว์อย่างที่ฉันเลี้ยงแมวสองตัว
ก็กลายเป็นประเด็นแต่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยค่ะ

ไปเก็บหมาเก็บแมวจรจัดมาเลี้ยงไว้
แล้วฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรด้วยค่ะ

แต่ถ้าเกิดต้องมาจ่ายแบบนี้นี่เขาก็โอดเหมือนกันนะ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ล่าสุดเนี่ย
รัฐบาลก็สั่งถอยกฎหมายนี้แล้วนะคะ

หลังจากที่ทางคอรมอมีมติออกมาแค่วันเดียวเมื่อวานเนี้ย

เพราะว่านายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะคะ
ก็แจ้งไปยังกรมประสุทธิ์เลย
ว่าคอรมอลมีมติให้กระทรวงเกษตร
นำรับร่างกฎหมายกลับมาพิจารณาทบทวนใหม่

ตามความเห็นของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
คือการที่จะจัดการเรื่องนี้ต้องไม่เป็นภาระแก่ประชาชน
คือให้เอามาพิจารณาใหม่แล้วค่อยนำเสนอคอรมอลใหม่อีกรอบนึง
แต่ทีนี้ค่ะคุณก่อนที่จะมีการตีกลับจดหมายฉบับนี้
เรื่องของการจ่าย สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อตัวเนี่ยเป็นการขึ้นทะเบียนหมาแมวเนี่ย
คนเขาวิพากษ์วิจารณ์เยอะไงคุณ
อย่างคุณกวิพรวินิตเถาปฐมเจ้าของบ้านนางฟ้าสัจจร
อยู่ที่สระบุรีบ้านหลังนี้คุณคะ
เคยไปทำข่าวนะเขาก็ใจบุญใจดี

คือไม่ใช่แค่หลักร้อยค่ะหมาแมวจรจัดเนี่ยสองพันกว่าตัว
ทีนี้คูณไปได้ไหมล่ะ สี่ร้อยห้าสิบ คูณ สองพัน นี่คือต้องจ่ายเท่าไหร่
เขาก็บอกว่าไม่เห็นด้วยนะกับการที่จะมีการขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยง

แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับภาระค่าใช้จ่ายที่จะขึ้นทะเบียน
รัฐน่าจะนำไปจัดระเบียบกับกลุ่มค้าขายสัตว์เลี้ยง

เพื่อไม่ให้กลุ่มนี้เขาเอาสัตว์เลี้ยงไปทิ้งภายหลัง
คืออย่างนี้อย่างนี้เขาบอกว่า
พี่กวิพรเขาบอกว่าถ้าเกิดจะขึ้นทะเบียนเห็นด้วย
แต่ไอ้สี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมันแพงเกินไปหรือเปล่า

ใช่แล้วค่าใช้จ่ายนะคุณ
ฉีดวัคซีนเอ่ยค่าพามันไปหาหมออีกค่าอาหารอีก
ทุกวันนี้เขาก็ยังรออยู่ให้ผู้ใจบุญเนี่ย

มีอาหารก็เอามาให้กับน้องหมาน้องแมวที่นี่
ทีนี้หลังจากเราถามความคิดเห็นของคนแรกไปแล้ว
ไปดูอีกค่ะพาไปที่วัดกันหน่อยคุณ
เพราะว่าขึ้นชื่อเหลือเกินเวลาที่แบบคนเอาหมาแมวหมาจรจัด

คำถามคือแล้วพระท่านต้องจ่ายหรือเปล่า
โอ้โหจะไปหาปัจจัยจากไหนล่ะคะ เออ
ทีนี้ก็ไปสอบถามจากพระครูอุปจิตบุญยวัฒน์เจ้าอาวาสวัดตโนด
ที่อำเภอบางปะหันที่อายุทยานี่แหละ
วัดนี้เลี้ยงหมาจรจัดเยอะเลยนะ
คนเอามาทิ้งหกร้อยกว่าตัวค่ะ
ซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่ารัฐบาลจะออกกฎหมายแบบนี้มา
จะทำให้คนเลี้ยงแล้วก็ไม่อยากมีภาระเพิ่ม
มันจะทำให้ตกมาเป็นภาระของวัดมากขึ้นไปอีก
เพราะอะไรคนเขาไม่อยากจ่าย สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม
เอาไงดีล่ะหมาแมวเอาไปทิ้งวัดละกัน

เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยนะเจ้าอาวาสบอกว่า
โยมขนาดไม่ขึ้นทะเบียนเนี่ยนะ

เพราะว่าญาติโยมเอามาปล่อยที่วัดอัตมาเกือบทุกวันเลย
ถ้าเกิดรัฐบาลจะบังคับให้จ่ายค่าขึ้นทะเบียนจริงเนี่ย
ทางวัดบอกว่าถ้าถึงวันนั้นจริง
ก็คงต้องทำตามเงื่อนไขของสังคมค่ะ

เราต้องทำตามเขาแล้วเราก็จะต้องเลี้ยงต่อไป
จะเอาไปทิ้งที่ไหนล่ะ อืม แล้วคิดว่ามันจะช่วยแก้ปัญ
คนทอดทิ้งเลี้ยงสุนัขเนี่ยไหม หรือมันจะเพิ่มขึ้น อาจจะเพิ่ม
ขึ้น แล้วมันก็จะ บางภาคเขาอาจจะ
มีมาเรื่อยๆบางวันสิบสี่สิบห้าตัว
สองคนลูกหมานะจะเป็นลูกหมา
เมื่อกี้กับแมวสิบสองตัว
สองนั่นแหละ มาสเตอร์
ก็จะปฏิเสธเขาก็ ก็มันก็มีชีวิตเหมือนกัน
เนี่ยเห็นไหมคุณแล้วก็ตอนสัมภาษณ์เนี่ยโอ้ยเสียงหมาแมวเนี่ย
คือถ้าเกิดฟังภาษามันได้นี่คือก็อยากไปถามมันเหมือนกัน
คงจะบ่นอุบว่าจะทำไมจะจ่ายทำไมสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะนะฮะ
การขึ้นทะเบียน สี่ร้อยห้าสิบ บาท เพราะมีครอบครัวที่อาศัยอยู่ย่านสายไหม
ฉวยโอกาสตอนแม่เข้าโรงพยาบาลด่วนเพราะป่วยน้ำท่วมปอด
เอาแมวที่เลี้ยงไว้ห้าสิบตัวทำหมันแล้วไปปล่อยทิ้งสี่สิบตัวที่วัด
และกลุ่มอาสารักแมวต่างช่วยกันติดตามแมวก่อนจะถูกหมากัด
หรือว่าไปถูกรถชนคือแม่เลี้ยงเยอะลูกไม่โอเคกลัวจ่าย

แต่เนี่ยจริงถ้าเกิดดูมันก็ต้องดูให้ครอบคลุม
มันต้องแก้ทั้งระบบแหละเรื่องของการจำกัดจำนวนปริมาณของแมวของหมา

จริงเข้าใจจุดประสงค์ต้นทางนะว่าอยากที่จะกำจัดเรื่องของให้มันหมดไป
เรื่องของการที่คนเอาหมาแมวไปทิ้งเรื่องของหมาแมวที่มันจรจัดแล้วก็ไปกัด

พวกปัญหาแบบนี้อยากจะแก้ไขแต่ทีนี้การแก้มันก็ต้องฟังเสียงสอง

คุณแต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีกระแสเรื่องนี้มาเนี่ยโซเชียลเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยเหมือนกันนะ
อย่างนี้ค่ะเขาก็เป็นเจ้าของน้องหมา

ไปดูกันหน่อยซิว่าเวลาที่มีข่าวร่างกฎหมายนี้ออกมา
เจ้าของเขาจะเจรจากับน้องหมาตัวน้อยเนี่ยว่ายังไงคะ
บอกป้าสิใครจะจ่าย สี่ร้อยห้าสิบเนี่ย
อยู่ดีก็มีภาระแล้วเขามีสวัสดิการอะไรให้เราไหมถามเขาไหม
รัฐบาลเนี่ยนะหรือว่าเก็บอย่างเดียว

แค่ค่าข้าวค่าอาหารค่าน้ำก็พอแรงอยู่แล้วไหนจะค่าอาบน้ำอีก
ไม่ต้องไม่ต้องมาทำตาปิ๊บ

สงสัยป้าต้องเปลี่ยนไปเลี้ยงตัวเฮี้ยแล้วมั้งไม่ต้องเสียเงิน

น่าสลดเลยอะหูลู่แล้วคือเหมือนกับเขาโดนดุ

จริงป๊าป๊าน่าจะดุด้วยโทนเสียงแบบนี้

แล้วก็รอบนี้คือเขาก็จำไงเขาจำจากโทนเสียงไง

แล้วคือแบบหน้าแบบสลดมากอะ

นี่ค่ะคือในโลกโซเชียลก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะจริงแบบนี้

ผมก็ต้องรอดูตามกฎหมายนี่แหละฮะ
ถ้าเขาบังคับจริงก็ต้องทำตามกฎหมาย
คือผมแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าอย่างที่คุณรายงานไปเนี่ย
บางคนเป็นพันตัวเนี่ยเขาจะเอาเงินจากไหนไปขึ้นทะเบียน
ถูกอย่างนี้ฉันนี่ก็ไปเจรจากับที่บ้านแล้วนะคะ

ปกติจะเก็บเงินใส่กระป๋องให้เขาเป็นค่าข้าวค่ะ

เกิดมันเกิดแบบนี้จริงก็ต้องทำตามจะทำไงได้
อยากให้มีคนมาถามเหมือนที่เจ้าของหมาเขาถาม
มีสวัสดิการให้ไหมล่ะเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมีอะไรให้บ้างเนี่ยนะ

ดูกันต่อไปกับเรื่องของกฎหมายฉบับนี้นะครับ